อย่างเรื่องของการเลี้ยงด้วงสาคูคุณชนะเราก็ต้องใช้สติปัญญาใช้ความรู้นิดนึง
แล้วเขาทำยังไงไปถามเธอคนนี้ที่จังหวัดพยาว
ไปกันที่บ้านป่าศักดิ์หมู่หกตำบลป่าศักดิ์อำเภอภูซางจังหวัดพยาวนะคะ
ไปดูเขาเลี้ยงด้วงสาคูณหรือด้วงมะพร้าวนี่แหละค่ะ
เขาบอกกันว่ามันเพาะง่ายเลี้ยงง่ายโตเร็วนะใช้เวลาแค่เดือนเศษเท่านั้นเองคุณชนะคุณไปต่อ

จับขายส่งตลาดได้แล้วนะชาวบ้านชาวช่องโอ้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวนะคะ

มันจะได้ไหมเนี่ยเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พาไปดูข้างในโรงเรือนเลยนะคะ
คือเขาจะนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงใส่กระมังพลาสติกกระมังคู่นะคะ
วางเรียงเอาไว้ห้าคู่ปล่อยให้มันดำรงชีวิตไปสักประมาณเดือนหนึ่ง
มันก็จะเริ่มวางไข่แล้วจากนั้นก็จะเกิดเป็นตัวหนอนเล็กจำนวนมาก
จากนั้นไปเราก็ต้องทำการคัดพ่อพันธุแม่พันธุ์ออกแล้วก็ไปเติมอาหารให้ด้วงวนอยู่แบบนี้
มันก็จะอุดมสมบูรณ์เติบโตขึ้นเรื่อย
เทคนิคการเลี้ยงที่แปลกนะคะก็ต้องบอกว่ามันน่าสนใจค่ะ
คือเขานำมันสำปะหลังที่มันดูแล้วไม่มีค่า

มันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ถูกค่ะมันจริงมันสำปะหลังเนี่ยเอามาแปรรูปตากแห้ง
ผสมกับวัสดุอื่นนะคะเอามาเป็นอาหารเลี้ยงด้วงมะพร้าว
ก็อย่างที่บอกไปใช้เวลาแค่เดือนเดียวเองนะ
มันก็มีลูกอ่อนตัวเล็กออกมาแล้วนะคะ
ส่วนตัวเต็มวัยจะประมาณสามสิบห้าวันเอามาขายกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท
เลี้ยงเดือนหนึ่งขายได้หลายร้อยเหมือนกันก็ดีมากเลยนะ
ถ้าหากว่าตัวอ่อนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่นำมาเข้าฝาก
หรือตัวเงาะเข้ารังนะมันจะมีราคาสูงหน่อยกิโลกรัมละ หนึ่งพันหกร้อยถึงสองพัน บาท

ตัวที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของมันที่เตรียมที่จะไปเพาะต่อนะคะ
ก็จะราคาสูงหน่อยแต่ว่ามันก็เอาไปขยายพันธุ์ได้เยอะ
ถึงบอกว่าเป็นอาชีพที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านป่าศักดิ์เป็นจำนวนมาก
แล้วก็ความต้องการก็เยอะขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวนี้ก็เอาด้วงสาคูไปทำเมนูอาหารมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบยำบ้างหรือเอาไปลวกจิ้มบ้างก็แล้วแต่ความชอบ
บางคนเอาไปลาดกะทิกินสดชื่นอร่อย
ขนมสาคูอันนี้ด้วงสาคูใช่ไหม